วันหวยออกพรุ่งนี้สิบหกมีนาคม
แต่หวยชุดใหญ่ที่เพิ่งจะออกไปเมื่อปีที่แล้วไม่จบสักที
คนถูกยังไม่ได้ใช้เงินสักที

ค่ะวุ่นวายค่ะหวยโอละวนยังไม่หยุดอนละเวง

ครูปีชาเจ๊พัดเจ๊บ้าบินเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา

แต่ว่าทั้งสามคนปฏิเสธข้อหานี้ครับ
ทางด้านของนายปรีชาไข้ครวนนะครับ
นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิน
แล้วก็นางพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัด
ก็เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของตำรวจกองปราบ
เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
หาสนับสนุนเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบมาตรา หนึ่งร้อยห้า
เพราะว่าวันนี้ผู้ต้องหาทั้งสามคนมารับทราบข้อกล่าวหาพร้อมกัน
จึงต้องใช้เวลาในการสอบสวนค่อนข้างนานเหมือนกัน
ทางด้านพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาผู้การปปบอกว่า
วันนี้จะสอบสวนในประเด็นที่ผู้ต้องหารับทราบเกี่ยวกับการแก้ไขคำให้การ
สำนวนคดีหวยสามสิบล้านบาท
ที่ก่อนหน้านี้สำนวนคดีเป็นผู้บังคับการเป็นคนทำถูกไหมคะ
ส่วนขั้นตอนการสอบปากคำจะมีการพิมพ์ลายนิ้วมือแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็ปล่อยตัวกลับเนื่องจากว่าผู้ต้องหามาตามหมายเรียก

ซึ่งหลังสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสามคนเสร็จสิ้น
ทางปปก็จะสรุปสำนวนส่งไปยังคณะกรรมการป้องกันและปรับราม
การทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชภายในสามสิบวันค่ะ
โดยผู้ต้องหาทั้งสามคนวันนี้ทั้งครูปรีชาแล้วก็สองเจ๊
ให้การปฏิเสธและบอกว่าขอดูรายละเอียดในสำนวนคดี
พลตำรวจตรีสุทธิเป็นผู้ทำสำนวน
เพื่อนำเอกสารมาชี้แจงอีกครั้ง
ซึ่งพนักงานสอบสวนให้เวลาในการนำเอกสารมาชี้แจง

เนื่องจากจะรวบรวมสำนวนส่งปปช.
หากเกินเวลาก็จะไม่รอแล้วนะ
แต่ครูปีชากับพวกสามารถนำเอกสารตามไป
ตามไปยื่นที่ปปชได้ภายหลังค่ะ
ส่วนกรณีที่พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีขอเวลาสิบห้าวัน
เพื่อชี้แจงในประเด็นที่ถูกกล่าวหา
พลตำรวจตรีสุทธิจะชี้แจงหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะ
ทางด้านของนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยม
หรือว่าในแผนที่มีกำหนดต้องเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา

นายแผนไม่ได้ไปนะครับโดยเจ้าตัวอ้างว่าไม่ได้รับหมายเรียก
แต่ก็เดินทางไปที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
เพื่อยื่นฟ้องผู้บังคับการปราบราม
ก่อนจะเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อไปยื่นขอเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ